ใกล้เทศกาลสงการขอเล่นสงการก่อนเลยขอเล่นน้ำก่อนใครเพื่อนเลย

คุณเจนเจนสุดาเขาขายเสื้อผ้าโพสต์ซ้ายโพสต์ขวา

ไอยามีเหตุการณ์เกิดขึ้นคุณผู้ชม
ไปดูดีกว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นค่ะ

แล้วข้างบ้านแล้วคุณป้าข้างบ้านฉีดน้ำมาพอดี

ลดน้ำต้นไม้พอดีเขาก็ไม่ได้ตั้งใจ

แต่มันเป็นจังหวะพอดีก็เลยได้คอนเทนต์ไปหนึ่งกลุ่ม
และต้องบอกว่าไม่ใช่แค่คลิปที่เรียกเสียงหาเท่านั้นนะ
แคปชั่นฮากว่าเธอบอกว่าอ้าวหมุนหมุนเราหมุนผิดเวลาหรือว่าป้าเขาตั้งใจ
เออคุณผู้ชมค่ะทำเอาเพื่อนพ้องในซุปตานะ
รูปแบบหัวเราะแบบน้ำตาเล็ดแบบนี้กันใหญ่เลย
ไม่เป็นไรนะคุณเจนนะก็ฉ่ำไปอะไรอย่างนี้